ขาวนิสัยอวบนิสัยเซ็กซี่
ถูกต้องนะคะเมื่อก่อนเป็นแฟนเก่าคาโต

ล่าสุดปีใหม่นางก็เปิดตัวแฟนค่ะ
ชื่อไฮค่ะ โห Happy. แล้วเปิดด้วยภาพที่แบบ ตอนคบพี่คัตโตะไม่เห็นมีแบบนี้เลย
แล้วก็ Happy New Year ไปเลยค่ะ แฟนเขาชื่อไฮธันวาค่ะ เป็น นักร้องวง Paper Plane ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ค่ะ ค่ะ

นางชีไม่ยอมนะคะทำไมรู้อะคะ
บมาตั้ง สามสี่ ปี ไม่เห็นมีอะไรเลย

เม้นกันหนักก่อนที่งานจะปิดกันไป ถล่มเบียร์หรือว่าถล่มคนที่มาเม้นว่าเบียร์
เบียร์ไงซึ่งคุณเบียร์นะคะก็ทำเอาตากล้องน้ำลายหกไปหลายคนนะคะ ภาพนะคะ
เพราะว่าน้องสวยน้องสวยถ่ายเซ็กซี่แล้วขาวบัวมาก
ร้องเพลงคนไม่ได้สนใจหน้าเลยค่ะสนใจอย่างอื่นแทนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งคัตโตะไปสำรวจดูออกซิงเกิ้ลใหม่ชื่อเพลงว่าได้ข่าว ได้ค่ะ
เนื้อหาเนี่ยประมาณว่าได้ข่าวว่าเธอมีแฟนใหม่แล้วนี่ก็ยินดีด้วยละกัน

เดอะวอยซ์ดูขาวอะ
ดูขาวดูแบบได้ข่าว
ไม่รู้ว่าเป็นความประจวบเหมาะหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็เป็นเรื่องของเขานะคะ
อาจจะเป็นเรื่องเพลงแบบบังเอิญฟังแล้วมันโดน
โอ้แค่นั้นแหละค่ะอย่าไปคิดมาก

เอาเป็นว่าเลิกกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ต่างคน
ต่างมีเส้นทางของตัวเองกันไปนะคะ
เป็นกำลังใจกับทุกฝ่ายแล้วกันนะคะ

อมลงเยอะก็ต้องดูแลตัวเอง

ลดน้ำหนักนิดนึงช่วงนี้ เทรนด์คน healthy มานะคะ ค่ะ